เอาล่ะคุณผู้ชมพูดถึงเหล้านะฮะ

แต่ขนาดกินเหล้าถูกกฎหมายอาการยังออกแบบนี้เลยครับ
ชื่ออะไร ตำรวจ เนี่ยอย่างเงี้ยได้ไง ถ่ายกูได้ไง เมาแล้วเป็นแบบนี้ได้ไงเนี่ย ของกูยัง มึงของกูยัง เฮ้ยมึงของยัง เฮ้ย มึงถ่ายกูได้ไง ถ่ายกูยังมึงของตอนไหน มึงของตอนไหน เฮ้ยอย่าอย่าอย่ามึงของตอนไหน หยุดนะ ถ้าไม่หยุด แจ้งความนะ แจ้งความนะ

ขอยังถ่ายกูเนี่ยขอยัง ตอนไหน

นักข่าวเขาขอแล้วแล้วไม่ได้ถ่ายกันช่องเดียว
นักข่าวท้องถิ่นเขาขอแล้วแต่พี่เขาอาจจะไม่ได้ยิน
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหน้าร้านอาหาร
อำเภอเมืองจังหวัดตราดฮะเป็นช่วงค่ำของเมื่อวานนี้
ผู้ชายคนนี้เมาครับเมาเห็นชัดเลยเขาชื่อยุโรปโคตรแสนดี
ฮะ นามสกุลครับนามสกุล เออผมไม่ได้อ่านผิด โคตรแสนดี อ๋อ
เขาชื่อนายยุโรปนามสกุลโคตรแสนดีอายุสามสิบปี
เขาไม่พอใจหัวร้อนปรีเข้าไปจะไปต่อยพี่ศิวพงศ์เป็นผู้สื่อข่าวท้องถิ่น
ขณะบันทึกภาพเหตุการณ์ที่นายยุโรปเนี่ย
เขาขับรถกระบะนิสสันไปพุ่งชนเหล็กกั้นถนนจนพังเสียหายแบบนี้
แล้วมันจะไม่เป็นข่าวได้ยังไงชนของเสียหายด้วยแล้วก็เมาด้วย
นะนายศิวพงศ์ก็พยายามเดินหนีไม่ต่อไม่สู้อะไรผู้สื่อข่าวคนอื่นก็นะจะโดนไปด้วย
ตำรวจภูทรเมืองตราดนักข่าวคนอื่นกู้ภัยมาช่วยกันห้าม
ไม่ให้นายยุโรปที่เมาอยู่แบบนี้โมโหฉุนเฉียว
สุดท้ายนี่ฮะโอ้โหเดินตามชี้หน้าเดินจี้จี้จี้เลยเนี่ย
เนี่ยโอ้โหตำรวจต้องคุมตัวนายยุโรปไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์นะครับ
แล้วก็นำตัวไปสอบปากคำที่โรงพักแอลกอฮอลขึ้นเท่าไหร่
มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องสืบ หนึ่งร้อยสามสิบแปด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ฮะนะครับ
เกินห้าสิบไปเพียบระหว่างนั้นเขาก็ยังเมาอารวาสยั่วยุด่าทอ
เจ้าหน้าที่อยู่เป็นระยะตำรวจจึงอ้าวไม่เป็นไรพี่อย่างนั้นพี่
สายบัวเลยสายบัวเลยเอาเข้าห้องสายบัวเลยตรงนั้นน่ะนะฮะนะครับ
เขาก็ยังเสียงดังอยู่ในห้องขังนานกว่าครึ่งชั่วโมง
ภรรยาของนายยุโรปนี่ผมเห็นใจพี่เขานะเล่าบอกสามีเป็นพนักงานบริษัทขนส่ง
จริงอยู่กรุงเทพก่อนเกิดเหตุมาจังหวัดตราดกันมาแวะกินข้าวกัน
ร้านแถวที่เกิดเหตุนี่แหละแต่จะกลับบ้านเขามีปากเสียงกับฉัน
สามีโมโหเร่งเครื่องบึ้นขับรถออกจากลานจอดฮะแล้วไปเกิดอุบัติเหตุ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาเมาสุราขับรถแล้วก็เมาสุราประพฤติตนวุ่นวาย
นะครับ ไล่ทำร้ายผู้อื่นเพื่อดำเนินคดีต่อไป
อันนี้คือห้ามถ่ายใช่ไหมห้ามถ่ายแล้วหาเรื่องนักข่าวใช่ไหม

ผมเคยทำข่าวม็อบ ทำทำข่าวการชุมนุมทางการเมือง
เราก็ต้องเดินไปตามตามถนนนะไปถ่ายเก็บภาพบรรยากาศไปอะไรอย่างนี้นะ
ทั้งกลางวันกลางคืนอะไรอย่างนี้นะครับ
ก็จะโดนถามอีกแบบนึงอันนี้โดนอะไรนะ
ขอยังขอยัง ของผมนี่โดนอะไรไหม ขอยัง โดนอะไร
เฮ้ย ถ่ายไปเยอะแยะจะไปออกหรือเปล่า
นั่น ถ่ายแล้วจะได้ออกหรือเปล่า อยากให้ออกใช่ไหม
ของผมเจอแบบนี้ อะไรนะ แล้วพี่ตอบไหม พี่ตอบไหม
ก็ตอบจะให้บอกไหมก็ตอบบอกว่าผมผมสุภาพผมก็สุภาพนะคุณผู้ชม
นะฮะผมก็บอกว่าก็พี่อยู่ในพื้นที่การชุมนุมแบบนี้
พี่ก็ดูแต่บนเวทีพี่ไม่ได้เปิดทีวีดูข่าวนี้ครับ
แล้วก็รีบเดินเลย รีบเดินเลยนะครับอ๋อ

ปลอดภัยมาจนทุกวันนี้ครับ